เหตุการณ์นี้ก็ตีกันค่ะที่อุดรธานีนะคะมีงานกาชาติทุ่งศรีเมือง
วันแรกก็เอาเลยค่ะก็ตีกันยับเลยค่ะ
คนก็ถ่ายคลิปภาพแล้วก็โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ
บอกว่าโอ้โหเห็นแบบนี้แล้ววันหลังใครจะกล้าไปเที่ยวล่ะ

ค่ะ

คนที่เขาถ่ายคลิปนี้แล้วก็โพสต์เอาไว้ในโซเชียลเนี่ยนะคะ

งานวันแรกก็เอาเลยพังยับเยินเลย

ครอบครัวเจ้ายังรออยู่อย่ามาตีกันแบบนี้
แชร์ภาพกันเยอะนะหนึ่งเลยคือแล้ววันหลังของงานอะ
คนจะกล้าไปไหมวันแรกก็ยกพวกตีกันซะเละแบบนี้
สองเลยก็คือเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัย
ว่าเออมันต้องเข้มข้นกว่านี้ไหมหรือคนที่ไปเที่ยวต้องระมัดระวังตัวเอง
มากขนาดไหนเนี่ยนี่เป็นงานประจำปีของจังหวัดนะคะของอุดรธานีนะคะ
ที่ถนนรอบทุ่งศรีเมืองอะค่ะก็จากเหตุการณ์นี้คือยังไม่มีรายงานนะว่ามีคนเจ็บหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามให้ไปถามพันธุ์ตำรวจเอกสรายุทธ์ฉ่ำผิว
ผู้กำกับสพเมืองอุดรธานีนะคะครับก็งานนี้เนี่ยเป็นงานประจำปีทุ่งศรีเมือง
เป็นงานกาชาติหรืองานฤดูหนาวของจังหวัดจัดทุกปีค่ะหนึ่งถึงสิบสองธันวาคม
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือหลังจากมีพิธีเปิดงานก็เนี่ยก็เกิดเหตุเลย
จัดสิบสองวันอืมโอ้โหสิบสองวันเลยเหรอ วันที่หนึ่งก็เอาเลยไง
มันกลัวไม่ทันงานหรือไง โอ้โหเหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้น
คืนแรกของงานเลยคุณผู้ชมครับสพเมืองอุดรธานีเขาก็รับภารกิจในการดูแลความปลอดภัย
ความสงบเรียบร้อยการจราจร ตำรวจเขามีมาตรการดูแลความสงบเรียบร้อยอยู่แล้ว
แต่จากเหตุการณ์นี้ตำรวจบอกว่าไม่เห็นมีใครแจ้งความดำเนินคดีเลยครับ
เรื่องของการทะเลาะกันแบบนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าก็จริงแล้วก็คุมเข้มอยู่แล้วนะคะ
ตำรวจเขาคัดกรองคนไปเที่ยวในงานอยู่แล้วด้วยค่ะเพื่อป้องกันเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
แต่มันก็ยังยังไปตีกันในงานได้อะ
มาร้องทุกข์อย่างแท้จริงนะครับก็เชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทะเลาะวิวาทกันเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนมาตรการ นะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เหตุเหล่านี้เกิดขึ้นอีกนะครับก็คงจะต้องเพิ่มขีดความสามารถนะครับแล้วก็ยกระดับมาตรการในการป้องกันอย่างเข้มงวดรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสรายุทธ์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มมาตรการให้รัดกลุ่มให้เข้มงวดมากขึ้น
เช่นคัดกรองกลุ่มวัยรุ่นที่จะเข้าไปในงาน
ตรวจร้านขายของที่อาจจะมีสินค้าที่วัยรุ่นอาจจะหยิบฉวยไปเป็นอาวุธได้
มันอะไรมันก็ไปเป็นอาวุธได้อะถ้ามันจะคว้า
ไขควงมีดไม้อะไรพวกนี้ฮะ
ก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้แบบร่วมมือกันนะคะระมัดระวังหน่อยอะค่ะ
ร้านสะดวกซื้อร้านขายของอะไรต่างๆรอบสนามทุ่งศรีเมืองก็งดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับกลุ่มวัยรุ่นด้วย ครับ
เพราะว่าในช่วงนี้เขาก็จัดงานอีกเนี่ยสิบสองอะสิบสองธันวาคมอะ
แต่ก็ดีนะเพราะว่าคือในงานเนี่ยเขาไม่ขายอยู่แล้ว ใช่
แต่รอบรอบงานไงร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้มันก็ดื่มกันแถวนั้นอะ
พอถึงเวลาเข้างานแล้วก็ไปเดินเจอกันก็มีเรื่องกันไปดูคอนเสิร์ตอะไรก็มีเรื่องกัน